พาคุณผู้ชมมาดูข่าวนี้กันต่อเลยก็แล้วกันนะคะ
จริงก็เป็นข่าวไปกันตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ที่คุณพ่อเนี่ยเขาไปขายของ

ลูกหายไปจริงมีลูกสองคนนะคะ
คนโตเนี่ยนะคะคืออายุห้าขวบ
คนเล็กเนี่ยยังไม่ถึงสองขวบดี
ไปแล้วก็ตามหากันอยู่จนกระทั่งตอนแรกพ่อยังคิดเลยว่าน้องถูกลักพาตัวเราก็ตามหากันจนในที่สุดมันมีภาพปรากฏออกมาว่า อย่าเรียกว่าภาพคุณพ่อนี่แหละไปเจอว่าน้องไปตกอยู่ในบ่อที่ลักษณะเป็นเหมือนบ่อเกรอะ
ครับ อยู่ในนั้นแล้วน้องไปอยู่ตรงนั้นได้อย่างไร
ปรากฏล่าสุดมันมีภาพกล้องวงจรปิดที่อยู่ตรงร้านกาแฟร้านหนึ่ง
อยู่ในปั๊มน้ำมันแห่งนี้เห็นภาพตอนที่น้องตกลงไปด้วยสาเหตุอะไร

น้าก็ได้อุ้มเด็กอีกคนนึง แล้วน้องเสื้อเหลืองก็ได้ไปกระโดด กระโดด กระโดดเล่น กระโดดเล่นตามฝาเนาะ อ่า ใช่ครับ อืมนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ขออภัยด้วยแล้วก็ภาพจากกล้องวงจรปิด

จะมีลักษณะเหมือนเขาไปยืนกระโดด

ขยบฝาแล้วฝามันพลิกเปิดแล้วตกลงไปทันที
คือฝามันพลิกเพราะการที่น้องขึ้นไปขยมขยมอยู่บนฝา
พอฝามันแง้มเปิดลงมาหน่อยนึงปุ๊บ
น้องก็เลยร่วงตกลงไปในบ่อนั้นนะคะ
และนี่ก็คือกล้องมุมจรปิดที่จับภาพได้ชัดเจนที่สุด
ในช่วงเวลาของการเกิดเหตุของวันที่สี่มีนาคม แปดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที
ช่วงเวลานั้นพ่อของน้องเนี่ยก็กำลังจัดร้านเตรียมขายของอยู่ด้วย

ไปเล่นอยู่บริเวณสนามย่าด้านหลังห้องน้ำชาย
อย่างที่บอกปั๊มน้ำมันนะคะแห่งหนึ่งที่ถนนสุรินทร์บุรีรัมย์
คุณพ่อเนี่ยชื่อว่าคุณทุวานนท์สมชื่ออายุยี่สิบห้าปี
อย่างที่ขวัญบอกว่าเขาจะมาตั้งร้านขายลูกชิ้นอยู่ในปั๊มแห่งนี้

อาเนี่ยก็จะเป็นคนที่เหมือนคอยดูแลเด็กสองคนนะคะ
ทั้งตัวน้องห้าขวบแล้วน้องอีกคนนึงวัยขวบเศษนะคะ
ก็จะมีภาพกล้องวงจรปิดเหมือนกัน
ตอนที่น้องสองคนที่เขาเป็นพี่น้องเนี่ยกำลังวิ่งเล่นกันอยู่
ทีนี้จังหวะที่น่าจะอาเนี่ยหันหลังให้น้อง
คุณผู้ชมดูนะคะเขาก็เหมือนไม่มีอะไรนะ
เขาก็มาอยู่ที่นี่ขายของประจำคุณพ่อก็พามาน้องก็มาแบบนี้
วิ่งเล่นกันอยู่มีคุณอาเหมือนจังหวะหันไปอุ้ม
น้องคนเล็กแล้วหันหลังให้น้องคนโต
แล้วน้องเนี่ยแหละค่ะห้าขวบก็เหมือนกับไปกระโดดเล่น
ตรงบ่อพักเนี่ยที่ขวัญบ่อที่เป็นบ่อเกอะก็
กระโดดกระโดดจนกระทั่งพลัดตกลงไปนะคะ
มันก็สอดคล้องกับคำให้การของคุณพ่อ
ที่คุณพ่อเนี่ยก็ไปแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองสุรินทร์ตอนช่วงเก้าโมงเช้า
แล้วปรากฏว่าหลังจากนั้น
ก็ไปเรียกตามหาแจ้งตำรวจและกู้ภัยให้ช่วยกันตามหาน้อง
ไม่มีใครพบตัวจนกระทั่งไปย้อนดูที่หลังห้องน้ำอีกนะคะ
เพราะอะไรเพราะน้องของน้องห้าขวบเนี่ย
ชี้บอกว่าพี่เนี่ยตกไปอยู่ตรงนั้น
เขาเลยตัดสินใจไปเปิดฝาบ่อขึ้นมาดู
แล้วเป็นบ่อที่ห้าเพราะมันมีทั้งหมดหกบ่อ
เจอร่างของน้องค่ะลองไปดูนาทีตอนที่คุณพ่อเป็นคนดึงร่างน้องขึ้นมาค่ะ

เมื่อเจอร่างของน้องแล้วคนที่เอาร่างของน้องขึ้นมาจากบ่อคือคุณพ่อนั่นเองนะคะ
เอาจริงเขาบอกว่าจริงก่อนหน้านี้มาดูแล้วด้วยนะตรงจุดนี้ตอนนั้นเนี่ยไม่เจอ
ทีนี้เขาก็คิดกันไปเรื่องของความเชื่อว่าเป็นไปได้หรือเปล่าว่าตอนแรกที่มาดูไม่เจอเนี่ย
แล้วคุณพ่อไปจุดทูบบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าขอให้เจอตัวน้อง
สุดท้ายย้อนกลับมาตรงจุดนี้อีกทีนึงเพราะเหมือนกับน้องคนเล็กบอกว่าพี่อยู่ตรงนี้
แล้วไปเปิดดูค่ะเลยเจอในบ่อที่ห้า ก็เป็นภาพสุดแสนสะเทือนใจจริงๆนะคะ
ความคืบหน้าล่าสุดนะคะคุณผู้ชม ครอบครัวมีการนำอาหารคาวหวานแล้วก็ขนมเนี่ย
ที่น้องเด็กหญิงวัยห้าขวบเนี่ยชอบมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณน้องกลับบ้านเกิด
ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ บรรยากาศที่งานศพเนี่ย
ก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าด้วยค่ะ โดยทางครอบครัวแจ้งว่าจะมีการฌาปนกิจน้องเนี่ยในวันจันทร์
ก็คือในวันพรุ่งนี้ ทางด้านคุณพ่อบอกแบบนี้บอกว่า
พ่อไม่ติดใจหาสาเหตุการเสียชีวิตของลูกเลยนะเพราะว่าพ่อ
เห็นแล้วเห็นคลิปในหลักฐานของกล้องวงจรปิด
แล้วน้องขึ้นไปกระโดดเล่นบนบ่อตรงนั้น
ตามภาษาเด็กสุดท้ายน้องตกลงไป
พ่อก็เสียใจมากมากนะคะถามพ่อว่า
แล้วพ่อจะยังมาขายของอยู่ที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้อีกหรือเปล่า

เลยค่ะน้องน้องตกยังไงคะท่าไหนคะ
ตามบ่อตามหลุมตามที่มัน กระโดด

มันแบบมันมันปิดไม่สนิท
ถ้ามันปิดสนิทมันอาจจะแบบยังไงแบบไม่ตกได้ แล้วพอตกลงไปฝาก็

เสียใจด้วยนะคะ ทีนี้ตำรวจก็สันนิษฐานไป
ก็ตามกล้องวงจรปิดที่เราได้เห็นแล้วค่ะว่า
น้องเนี่ยขึ้นไปกระโดดเล่นเหยียบฝาบ่อ

ด้วยความที่ลักษณะของฝาปิดบ่อมันเป็นฝาพลาสติก
มันก็มีความยืดหยุ่นพอกระโดดกระโดด

แล้วมันไม่ได้มีตัวยึดล็อกอะไรไว้ด้วย
พอมันเคลื่อนออกมามันก็เหมือนกับฝามันพลิกอะคุณคิง
สุดท้ายน้องก็เลยตกลงไปแล้วช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ปากบ่อกว้างถึงสี่สิบเซนติเมตร

อย่างที่บอกเป็นบ่อพลาสติกค่ะฝังอยู่ตรงใต้ดิน
มีน้ำเนี่ยมันไหลวนอยู่ในบ่อตลอดเวลาด้วย
ทีมข่าวของเรามีลักษณะใช้เท้าอะค่ะของผู้ใหญ่
ไปลองสะกิดลองเหยียบไอ้ฝาบ่อ
เราจะเห็นว่ามันพลิกได้ง่ายนะคะ
เพราะความที่เป็นพลาสติกมันก็เบาเนี่ย

ก็เป็นเหตุที่ทำให้น้องเนี่ยพลัดตกลงไปทีนี้ล่าสุดทางปั๊มน้ำมันเขาทำยังไง
ตอนนี้แก้ปัญหานะคะเบื้องต้นด้วยการเอาลักษณะเป็นเหมือนกระถางต้นไม้
แต่เป็นลักษณะเนี่ยตะก้า เอาแบบนี้ไปกั้นเอาไว้ตามบ่อทั้งหมดก่อน
แล้วก็มีกั้นเชือกเอาไว้แบบนี้เพราะกลัวว่าเดี๋ยวอาจจะมีการพลัดตกลงไปในบ่อนี้ซ้ำอีกค่ะ
อาจจะต้องฝากหาวิธีที่รัดกุมแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นด้วยนะครับ
เพราะว่าถ้าหากว่ามีใครฝ่าวงล้อมเข้าไปได้เนี่ย ก็มีความเสี่ยงอยู่เหมือนกัน ใช่
ด้วยความเป็นห่วงนะครับอีกหนึ่งเรื่อง